คุณผู้ชมพาไปขับรถเล่นแถวศรีสะเกดกันหน่อย

ทำไมเลนของถนนมันซิกแซกไปซิกแซกมา
ชาวบ้านถามแล้วต้องขับยังไงครับ
โอ้โหบ้านที่ศรีสะเกดฝากถามเอ้า

จะซ้ายทีขวาทีหรือต้องขับไปสายเอวไปหรือยังไง

ก็ภาพเป็นภาพแปลกตาเหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านไม่เคยเห็นเส้นจราจรแบบนี้

เออมันสลับฟันปลาแบบนี้นะฮะมีทั้งสีเหลืองเส้นทึบสีขาวเส้นทึบ
แล้วก็ถามว่าเส้นจราจรแบบนี้คืออะไรครับใครรู้บอกหน่อย
เพราะเพิ่งจะเคยเห็นพิกัดบ้านหลักหินตำบลบักดองอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษครับ
คนก็ไปคอมเมนต์เยอะโอ้ต้องขับซิกแซคตามเส้นหรือเปล่าเนี่ย
จราจรเขาว่ายังไงฮึนะฮะหรือว่าเป็นเส้นที่บอกชีพจรว่ายังเต้นอยู่
ยังมีชีวิตอยู่หรืออย่างไรแล้วขับไปด้วยต้องโยกเอวไปด้วยหรือยังไง
มันเป็นการบังคับหรือยังไงมันอะไรยังไงคนเขาก็คอมเมนต์กันไป
แต่จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีมานานแล้วทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
คนเห็นจะได้แบบชะลอก่อนเป็นการเพิ่มความระมัดระวัง
จะแบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างความสะดุดตา
แล้วก็ให้คนขับไประวังว่าเฮ้ยข้างหน้ามันกำลังจะมีทางม้าลายนะ

ลดความเร็วหน่อยนะอะไรแบบนี้
เพื่อไม่ให้รถเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปขับเร็ว

รวมทั้งไม่ให้รถมาแล้วก็ไปจอดแล้วก็ไปบดบังนะฮะเส้นทาง
เรื่องของทางม้าลายแล้วก็ให้คนขับขี่ขับช้า
ให้คนข้ามเขาเดินข้ามอย่างปลอดภัยมากขึ้น
แต่ว่าไอ้จุดที่ศรีสะเกดเนี่ยเป็นโครงการนำร่องก่อนของจังหวัด
เดี๋ยวจะมีการขยายไปจังหวัดอื่น
คนกรุงเทพอาจจะเคยเห็นแต่ว่าคนต่างจังหวัดเขาอาจจะไม่คุ้นชินตานะฮะ
หมายคืออะไรคุณต้องรับรู้
พอเห็นถนนซิกแซคแบบนี้ช้าหน่อยลดความเร็ว
ข้างหน้ามีทางม้าลายอันนี้เป็นการย้ำเตือนกันนะครับ
เขาบอกว่าจะมีเส้นซิกแซคแบบนี้ก่อนถึงทางข้ามเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ เมตร
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นสิ่งที่เตือนนะฮะ
แล้วก็ห้ามแซงตรงนี้คุณก็บอกแล้วห้ามจอดตรงนี้นะฮะ
ส่วนคนข้ามถนนห้ามข้ามตรงโซนที่เป็นโซนซิกแซค

สำคัญมากนะแล้วก็เหมือนทางหลวงหรือว่าคนที่ตีเส้นจราจร
เขาบอกว่าถ้าประชาชนแถวไหนนะอยากให้มีเส้นซิกแซคแบบนี้

บอกหน่วยงานเขาได้นะครับ